คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการแถลงสรุปสำนวนคดีจากทางตำรวจนะคะ
คุณแม่พนิดาก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะคะ
ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเตรียมดำเนินการในการชาปนกิจร่างของคุณตังโม
เพื่อส่งดวงวิญญาณกลับไปสู่พระเจ้า
ตอนนี้ก็ให้ดำเนินการเรื่องของการเตรียมศพหีบศพให้กับร่างของคุณตังโม
ผู้ที่ออกแบบหีบศพบรรจุร่างของคุณแตงโมค่ะ
นางสาวโตนนาการอภิราชจิตจากทางบริษัทสุริยาหีบศพบอกว่า
ตอนนี้ได้เร่งดำเนินการเพื่อให้ทันส่งมอบให้กับคุณแม่ของคุณแตงโมนะคะ
ใช้เวลาการออกแบบและลงมือทำมาสักประมาณสองสัปดาห์แล้ว
หีบศพของคุณตังโมจะมีขนาดความกว้างหกสิบเซนติเมตร
ยาวสองร้อยสิบเซนติเมตรสูงห้าสิบห้าเซนติเมตร
ให้ความรู้สึกเหมือนท้องฟ้าที่พระอาทิตย์จะลับไป
มีนกพิราบขาวเปรียบเหมือนทูตสวรรค์
ที่จะนำพาคุณแตงโมไปสู่อ้อมอกของพระเจ้า
ด้านข้างของโรงศพทั้งสองฝั่งและฝาโลง

ส่วนไม้กางเขนบนฝาหีบศพจะมีดอกกุหลาบมีดอกทิวลิป
แทนความรักเสมอและตลอดไป
หีบศพจะตกแต่งด้วยลายดอกกุหลาบ หนึ่งพันหนึ่ง ดอก
แล้วก็มีดอกทิวลิปรายรอบด้วย
มีความหมายว่าทุกคนรักโดยไม่หวังผลตอบแทน

ทางหีบก็จะออกแบบเป็นจำนวนดอกกุหลาบ

ที่แปลว่าความรักเกี่ยวกับความรักที่ แบบคงอยู่ตลอดไป
มันไม่ใช่แบบความรักของทางคุณแตงโมอย่างเดียว

แล้วตรงกลางมันจะมีกิมมิกเป็นรูปแตงโม
ซึ่งดอกกุหลาบก็อบอุ้มก็เหมือนความรักของทุกคนที่กำลังอบอุ้มของคุณแตงโมอยู่
ส่วนทิวลิปที่อยู่ข้างขึ้นลูกแตงโมเนี่ยค่ะ
ก็เปรียบความรักของคุณแตงโมที่มีต่อทุกคน

เป็นรักที่เสียสละให้กับทุกคนนะคะ คุณผู้ชม
คะทางด้านผู้บริหารบริษัทสุริยาหีบศพค่ะคุณรมิดาสุริยเสนีก็บอกว่า
รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้ทำเพื่อคุณแตงโมในวาระสุดท้าย
และถือเป็นครั้งแรกที่ได้ออกแบบโลงศพลักษณะพิเศษแบบนี้ค่ะ
พิเศษมากเพราะว่าได้คุยกับทางครอบครัวเนี่ย
คือตั้งแต่เริ่มบีฟกันเลยคือทุกอย่างในการเริ่มต้นเนี่ยมีความหมายหมด
ตั้งแต่คุยเรื่องของการตีความความต้องการของทางครอบครัวเรื่องดอกกุหลาบดอกไม้ที่คุณแตงโมชอบ
ในเรื่องของสีถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากค่ะที่ได้ทำร่วมกัน
คืออย่างน้อยในครั้งสุดท้ายเราได้เต็มที่ในทุกด้าน

ทีนี้ทางทนายเดชาก็บอกว่าเรื่องของการจัดการกับร่างของคุณตังโมเนี่ยค่ะ
ถ้าไม่ต้องผ่าตัดอะไรอีกแล้วคุณแม่ก็อยากจะให้ดำเนินการชาปนกิจร่างให้เร็วที่สุดนะคะ
คือคุณแม่บอกว่าก็เตรียมหีบศพเอาไว้เรียบร้อยสวยงาม
ส่วนจะเก็บร่างต่อหรือไม่ยังไงจะชาปนกิจเมื่อไหร่เดี๋ยวรอฟังทางคุณแม่ก็แล้วกัน
ไม่รู้ว่าจะรอให้ทางอายการส่งฟ้องหรือเปล่า
แต่ที่แน่ก็คือพรุ่งนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเที่ยงครึ่ง
ฟังตำรวจแถลงปิดสำนวนคดีนะฮะเปิดไทยรัฐทีวีเนี่ยฮะดูในช่วงข่าวเที่ยงของเราเลย นะคะ